ก็ได้ถูกพูดถึงนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่งดงามของมหกรรมกีฬาโอลิมปิก ในฐานะการแสดงให้เห็นสปิริตกีฬา
ก็ได้กลายเป็นเรื่องอื้อเฉาในระหว่างมหากรรมกีฬาในครั้งนี้
ได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบราซิล
แล้วก็ทำให้คณะกรรมการโอลิมปิกสหรัฐต้องออกมาขอโทษต่อพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของนักกีฬาทีมชาติทั้ง สี่ คน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพของกุณน่าเบนส์และแจ็คคองเกอร์นักว่ายน้ำทีมชาติสหรัฐ
ซึ่งร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่ถูกชาวบราซิลโห่ร้องประณามว่าเป็นจอมโกหก
หลังให้ปากคำกับตำรวจเสร็จสิ้น
ไรอัน ล็อกตี้ จิมมี่ เฟเกน กุนนาร์ เบนซ์ และแจ็ค คองเกอร์
ให้การกับตำรวจบราซิลโดยอ้างว่าถูกปืนจ่อปล้นโดยชายที่แต่งตัวคล้ายตำรวจ
แต่ภายหลังจากการสอบสวนตำรวจบราซิลเผยว่า
นักว่ายน้ำโอลิมปิกทีมชาติสหรัฐทั้งสี่คนไม่ได้ถูกปล้นตามที่อ้าง
แต่ทั้งสี่คนได้ทำลายข้าวของในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันดังกล่าวด้วยความมึนเมา
และเกิดกระทบกระทั่งกับพนักการปั๊มน้ำมัน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะเข้ามาเคลียร์สถานการณ์
โดยนักกีฬาอเมริกันกลุ่มนี้ได้จ่ายเงินค่าเสียหายและออกจากปั๊มน้ำมันดังกล่าวไป
ล่าสุดล็อกตี้เบนซ์และคองเกอร์ได้เดินทางกลับถึงสหรัฐอเมริกาแล้ว
ขณะที่เฟเกนเตรียมเดินทางกลับหลังตกลงกับศาลว่าจะบริจาคเงินกว่า สามแสนหกหมื่น บาท
ให้กับองค์กรการกุศลในบราซิล เนื่องจากกฎหมายบราซิลอนุญาตให้ทำได้
เพื่อเลี่ยงการถูกดำเนินคดีอาญาในคดีที่มีความผิดและหูโทษ
กุเรื่องว่าถูกปล้นของนักกีฬาว่ายน้ำสหรัฐกลุ่มนี้ได้สร้างความไม่พอใจให้ชาวบราซิล
จนทำให้คณะกรรมการโอลิมปิกของสหรัฐต้องออกแถลงการขอโทษต่อพฤติกรรมของทั้งสี่คน
พร้อมระบุว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้
โดยในการแข่งขันกรีธา ห้าพัน เมตรหญิงรอบคัดเลือกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เกิดชนกันระหว่างการแข่งขันทำให้ล้มลงบาดเจ็บ
โดยนักวิ่งหญิงจากสหรัฐได้ช่วยเหลือให้กำลังใจนักวิ่งหญิงจากนิวซีแลนด์

แม้สุดท้ายนักกรีธาหญิงจากสหรัฐจะวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
และล่าสุดทั้งคู่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ให้ผ่านเข้าไปแข่งรอบสุดท้ายที่จะมีขึ้นคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่น หากทั้งคู่หายบาดเจ็บและร่างกายสมบูรณ์พอ
กลายเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศ
นับตั้งแต่ส่งนักกีฬาทีมชาติร่วมแข่งขันโอลิมปิกมาตั้งแต่ปี สองพัน
จากการคว้าชัยชนะในการแข่งขันว่ายน้ำผีเสื้อชาย หนึ่งร้อย เมตร
ซึ่งเขาบอกว่าดีใจอย่างมากต่อชัยชนะครั้งนี้ ส่วนนี้คือภาพของชาวสิงคโปร์หลายพันคนที่ยืนโบกธงชาติ
ส่งเสียงเชียร์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกของพวกเขา
เคลื่อนผ่านถนนเส้นต่างในสิงคโปร์เพื่อฉลองชัยชนะเมื่อวานนี้
โดยการสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกให้กับประเทศ
ขณะที่รัฐบาลสิงคโปร์อัดฉีดเงินรางวัลให้ฮีโร่โอลิมปิกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้
ด้วยเงินกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท